แต่ชีวิตจริงเราก็มีนางฟ้าเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องความดีเนี่ยยกให้เธอที่หนึ่งเลยค่ะช่วยเหลือสังคมหลากหลาย

อย่างช่วงวันเด็กที่ผ่านมาเนี่ยแม่บุ๋มมาอีกแล้วนะคะ
พร้อมทีมงานเลยลงพื้นที่ไปที่กำแพงเพชรค่ะ
เอาข้าวของไปแจกน้องหนูนักเรียนที่โรงเรียนวังตาช่วย
สร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กนะคะ
รวมไปถึงบุคลากรด้านการศึกษาทุกคน
บุ๋มเนี่ยก็โพสต์ภาพสุดประทับใจนี้

สุขสรรค์วันเด็กนะแล้วก็แฮปปี้วันเกิด
ภายในวันเดียวกันด้วยนะคะเออชุดใหญ่ไปเลยรวมทีเดียวนะคะ
แม่บุ๋มบอกเลยว่าตอนนี้แหม่แสนอีกแล้วแสนสาหัสเลยนะ
จำนวนตัวเลขเนี่ยไม่ต้องไปนับกันแล้วเพราะว่าติดรายวันพุ่งปรี๊ดจนน่าใจหายเลยนะคะ
คนโทรศัพท์มาช่วยเนี่ยมาขอความช่วยเหลือเป็นร้อยเลยวนร้อยสายเลย
วนหลูบกลับมาเป็นเหมือนช่วงโควิดละลอกก่อนหน้านี้นะคะ
และที่สำคัญค่ะตอนนี้เห็นบอกว่าตัวเลขผู้สูงอายุ
รวมไปถึงเด็กเล็กที่ติดโควิดมีเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
จากวัยรุ่นที่ไปงานปาร์ตี้ปีใหม่อะไรก็แล้วแต่
บุ๋มก็เลยบอกว่าอยากจะขอเตือนทุกคนว่าใครที่ออกจากบ้านเนี่ยกาดอย่าตกเด็ดขาดเลย
หากว่าติดแล้วนะคะรีบแจ้งหน่วยงานต่างเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมต่อไปค่ะ
ตอนนี้คือโหลดงานมากตีสองตีสามแทบทุกคืนก็ก็ก็เหนื่อยเหนื่อยค่ะแต่พี่
แต่ว่าพี่ไม่ได้สายโพสต์ที่แบบ มาบอกว่าตอนนี้ทำอะไรเพราะห้ามประมาท
เพราะว่าวันนี้วันนี้นะขณะตอนนี้เคสที่เข้ามาส่วนใหญ่เริ่มเป็นคนแก่
คือวัยรุ่นที่ไปเที่ยวงานปีใหม่กันเอามาติดที่บ้าน
และคนแก่ที่มีโรคประจำตัวหรือเด็กที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
นั่นคืออันตรายจากคนที่ไปปาร์ตี้ปีใหม่นั่นแหละเอามาติดที่บ้าน
กาดอย่าตกสำคัญที่สุด ระมัดระวังตัวให้มากที่สุด
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าติด ต้องรีบสังเกตอาการ
หรือว่ารู้ตัวเป็นกลุ่มเสี่ยง ต้องกักตัวเอง รับผิดชอบต่อสังคม อ่าอย่างที่แม่บุ๋มพูดเนี่ยก็ถูกทุกคำเลยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าช่วงนี้กาดอย่าตกระมัดระวังตัวเองกันให้มากๆนะคะ